สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับดิฉันวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
วันพรุ่งนี้ช่วงค่ำนะคะนักเตะทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกค่ะ
มีคิวที่จะลงสู้ศึกอยู่ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียนะคะ
พบกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีการเตรียมความพร้อมมากที่สุด
ในการแข่งขันทวนาเมนต์คัดไปโอลิมปิกเกมครั้งนี้ค่ะ
ตัวแทนจากแดนอาทิตย์อุทัยนะคะอยู่ภายใต้การคุมทัพของ
มาโคโตทากุราโมริกุนซือใหญ่อดีตโค้ชของสโมสรวาเกตะเซนไดค่ะ
แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะของแชมป์จากกลุ่มเจ
ก่อนที่จะออกสตาร์ทในทวนาเมนต์ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม รอบสุดท้าย
ด้วยการเก็บชัยชนะเหนือเกาหลีเหนือไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
โดยนักเตะที่น่าจับตามองในชุดนี้นะคะก็มีหลายคนค่ะ
ตั้งแต่คูโบยูยะนะคะนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลจากสโมสรยังบอยเบิร์นในลีกสวิตเซอร์แลนด์
และก็ยังมีทาเคชิ มินามิโนะนะคะนักเตะจากสโมสรซอบวกในลีกออสเตรีย
ขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆค่ะก็เกิดจากการรวมทีมกันมาอย่างยาวนานค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม
ได้มีโอกาสประลองฝีเท้ากับทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบสาม มาแล้ว
ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ ซึ่งถือเป็นนัดแรกอย่างเป็นทางการสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้
นอกจากนี้นะคะนักเตะหลายคนค่ะเช่นประกรณ์เปรมพักชนาทิพย์สงกระสิน
พีรพัฒนชายาและก็ธนบูลเกษารัฐ
เคยมีโอกาสดวนแข้งกับทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วในชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพัน
ซึ่งในปีนั้นค่ะไทยยันเสมอได้ศูนย์
สำหรับทีมชาติไทยนะคะก็จะลงสนามพบกับญี่ปุ่นค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะสิบหกมกราคม
แข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย

แข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ